รัฐของเรานะครับก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่จะเชิญชวนให้กับพ่อค้าแม่ขายผู้ประกอบการ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าได้ฝ่าฟันให้ผ่านช่วงนี้ไปได้
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมนำเสนอร้านทองม้วนบ้านขนม
ค่ะขนมทองม้วนเนี่ยเป็นขนมแฮนดเมดนะคะ
จะใช้กะทิทับสแก่แท้จากสวนมาคัน
เอาน้ำกะทิรับรองเลยว่าจะทั้งหอมทั้งมัน
แล้วที่สำคัญร้านนี้เขาจะพัฒนาสูตรตลอด
ปรับปรุงตลอดจนรสชาติทองม้วนเนี่ย
ติดตลาดติดอกติดใจและถูกปากมากเลยทีเดียว

ส่วนใครที่จดไม่ทันแล้วอยากจะสั่งมาทาน

แล้วก็อินบ็อกซ์รายละเอียดมาได้เลย
ส่งเป็นรูปภาพหรือเป็นคลิปอะไรก็ได้นะคะ
เอาล่ะถ้าคลิปก็ขอแบบไม่เกินหนึ่งนาทีเนาะ

พร้อมจะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าของท่าน

เราจะผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายแบบนี้ไปด้วยกันครับ

เราจะผ่านเรื่องแย่แบบนี้ไปด้วยกันแน่แต่